ก่อนจะติดตามเรื่องราวการจดลิขสิทธิ์เรื่องของพืชกระท่อมนะครับคุณผู้ชมครับ
ในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูความพยายามในการแก้ไขปัญหาผู้ป่วยเอสในประเทศไทยกันก่อนนะครับ
คณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการป้องกันและแก้ไขปัญหาผู้ป่วยเอสในประเทศไทยนั้น
ได้มีการหารือกันเพื่อจะกำหนดยุทธศาสตร์แห่งชาติครับ
ในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพัน
เจาะประเด็นเรื่องนี้กับรายงานโดยคุณณัฐพร ธาวระครับ
พบมีการตีตราแฝงอยู่ในรูปแบบที่หลากหลายทุกกลุ่มคนและทุกวัย
โดยเฉพาะในสถานศึกษาที่มีนโยบายบังคับตรวจเลือดเด็กก่อนเข้าเรียน
ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงมหาวิทยาลัย
พยายามออกมาเรียกร้องให้ทุกภาคส่วนหยุดเลือกปฏิบัติให้เป็นศูนย์

ไม่เพียงเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานอย่างรุนแรงเท่านั้น
แต่ยังส่งผลต่ออนาคตของเด็กที่ต้องถูกจำกัดสิทธิเรื่องการเรียน
จากผลการวิจัยดัชนีการตีตราผู้ติดเชื้อ
ปัญหาการตีตราเริ่มขยายวงกว้างในสังคม
นำไปสู่การร่างยุทธศาสตร์แห่งชาติ
ว่าด้วยการยุติปัญหาเอส พุทธศักราช
โดยคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอส
จะเป็นแนวปฏิบัติของสถานศึกษาทุกสังกัดต่อไป
นี้เป็นต้นเนี่ยมันมีการล้อเลียนกันเกิดขึ้นเนี่ยมาตรการสำคัญและแนวปฏิบัติ
ที่สถานศึกษาจะรับไปดำเนินการเนี่ย
แล้วก็ถือว่าเป็นการแบบสร้างความร่วมมือ
แล้วก็กระทรวงศึกษาก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการยุติปัญหาเรื่องการรังเกียจกีดกันในสถานศึกษาเนี่ย
ด้านพลเรือเอกนรงพิพัฒนาสายรองนายกรัฐมนตรี

ว่าด้วยการยุติปัญหาด้านเอสจะประสบความสำเร็จ
ต้องได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทุกภาคส่วน
เพื่อวางแนวทางปฏิบัติร่วมกัน

ในทางปฏิบัติจริงเขาจะต้องไปทำเป็นแผนบริการอีกครั้งหนึ่ง
ในแต่ละกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็น กระทรวงแรงงานโดยเฉพาะเรื่องการตีตราเนี่ยนะ
กระทรวงแรงงานกระทรวงพัฒนาสังคมกระทรวงศึกษาธิการ
ที่เป็นกระทรวงหลักที่จะต้องดูแลในเรื่องนี้
จะต้องไปออกไปวางแผนแบบการอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งถ้าสามารถดำเนินการตามยุทธศาสตร์ที่ที่เราร่างเอาไว้นี้ได้เนี่ย
ผมก็เชื่อว่าในสังคมต่อไปเนี่ยการตีตราการเลือกปฏิบัติ
คงต้องอาศัยเวลาในการทำความเข้าใจ ปรับทัศนคติกับครูและผู้ปกครอง
เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหา ดังนั้นมาตรการทางกฎหมาย
สามารถเข้าถึงระบบการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันได้ในสังคม
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน